คุณผู้ชมคะมาต่อกันที่เรื่องนี้ค่ะเหมือนจะจบแต่ก็ไม่จบง่ายนะคะ
สำหรับน้องอิงอิงอิงนพัฒน์อดีตหวานใจคนรู้ใจของพี่เป๊กสัญชัย
พี่เป๊กเนี่ยเขาเป็นสามีของคุณธัญญานะซึ่งเขาได้ออกมาโพสต์นะคะ
ว่าถูกซ้อมจนเข้าโรงพยาบาลเย็บสิบสี่เข็มหลายคนก็เป็นห่วงเป็นใย
เขาไปถามว่าเฮ้ยใช่พี่ปอจุดหรือเปล่า
ล่าสุดค่ะทางด้านเมียหลวงลวงสังหารอย่างพี่ธัญญา
ก็ออกมาเปิดเผยนะคะว่าไม่ได้ใส่ใจอะไรกับเรื่องนี้แล้วก็ไม่ได้ถามพี่เป๊กด้วย
ส่วนที่พี่เป๊กโพสต์เศร้าเพราะว่าฟังเพลงของพี่หนุ่ยอำพลแล้วอิน
ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับข่าวเลยตอนนี้นะคะสถานการณ์ในครอบครัวดีขึ้น
พี่เพชรก็เพิ่งจะพาน้องลียาไปเที่ยวภูเรือและเมื่อเร็วนี้ก็เพิ่งจะควงกันไปทำบุญ
เพราะมีพี่ที่นับถือทักว่าเดือนตุลาคมอาจจะเกิดเรื่องไม่คาดฝันขึ้นค่ะ
แล้วเหตุการณ์มันเกิดขึ้นจริงไหมที่บอกโดนยงโดนเย็บอะไรอย่างเงี้ย สิบสี่เข็มกลัวไหมว่าคน อันนั้นไม่ทราบเลยค่ะ ไม่รู้เลยอะ เรามีถามสามีเราไหมว่าเอออย่างเงี้ย
ไม่ได้ถามค่ะเพราะเราก็รู้สึกว่ามันมันมัน ใช่มันไม่ใช่เรื่องของเรา ไม่ใช่เรื่องของเรา
น้องก็คือหายไปเลยไม่ได้มายุ่งกับครอบครัวเราแล้วใช่ค่ะ
นั่นก็คือสิ่งที่เราต้องการแค่ว่าก็อย่ามายุ่งกับตัวเราและลูกอะไรอย่างนี้
เราก็พูดในสิ่งที่เราไม่โอเคไปแล้ว

พี่เป๊กเขาไปภูเรือ แล้วเขาก็ฟังเพลงพี่หนุ่ยอำพลเรามันก็คน
แล้วเขาก็ไม่รู้จะเขียนแคปชั่นอะไรเขาก็โพสต์ไปก็เลยกลายเป็นประเด็นคือก็มีพี่ที่เขานับ